นอกจากนี้ก็ยอมรับนะคะว่าตื่นเต้นที่จะได้ร่วมกวนกับโปรระดับโลก
ซึ่งตัวเองจะเตรียมสภาพร่างกายและจิตใจให้พร้อมที่สุดรวมถึงจะลงไปเล่นแบบไร้ความกดดันค่ะ
มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด เจ็ดสิบ คนนะคะ เล่นกัน สี่ วันไม่มีการตัดตัวค่ะ